วิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพี่บัวลอยจากฉะเชิงเทรานะครับจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตทำแปลงผักได้สำเร็จหรือไม่นะครับกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่บัวลอย

ผมจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
ให้พี่บัวลอยเป็นคนเลือกก่อน
พี่บัวลอยจะต้องเลือกว่าพี่บัวลอยถนัดเรื่องไหน
เรื่องไหนเหมาะกับสมาชิกในครอบครัวท่านไหน

เงินรางวัลจะเป็นของครอบครัวเรา
นะครับพวกเราเอาใจช่วยนะ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

ประเพณีจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เรื่องที่สองภาษาไทย
เรื่องที่สาม อาหาร
เรื่องที่สี่ เกจิอาจารย์
เรื่องที่ห้าส่วนสูง

มีคุณแม่ มีน้องไอติมมีน้องโต
มีสามีก็คือพี่ติ่ง

พี่บัวรอยจะเลือกตอบคำถามเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

พี่บัวลอยเลือกเรื่องประเพณีจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
พี่บัวลอยจ๋าเป็นคนฉะเชิงเทราโดยกำเนิดเลย โดยกำเนิดเลย
จังหวัดของเรานี่มีวัดดังอะไรบ้าง

สมานที่มีพระพิคเนธนะครับ
อีกหลายที่เลยเนอะ
เคยไปสการะหลวงพ่อพุทธโสธรไหมครับ

เคยไปบนอะไรหรือเปล่า?

บนเกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมครับ
ใช่ด้วยนะฮะอันนี้ผมเดาเล่นนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประเพณีการแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ
จัดขึ้นในวันใดของทุกปี

วันขึ้นสิบสอง สิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ด

วันขึ้นสิบสอง สิบสามค่ำเดือนสิบสอง

วันขึ้นสิบสี่ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด

วันขึ้น๑๔ สิบห้าค่ำเดือน๑๒

เราลังเลอยู่ระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองค่ะ

พี่บัวลอยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พี่บัวลอยเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
วันขึ้นสิบสองถึงสิบสามค่ำเดือนสิบสองครับ

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่บัวลอย
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วพี่บัวลอยจะเลือกเรื่องไหน
ให้พี่ติ่งขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลืออีกสี่เรื่องด้วยกันนั่นก็คือ

เรื่องเกจิอาจารย์และเรื่องส่วนสูง
เลือกเรื่องไหนให้พี่ติ่งขึ้นมาตอบคำถามครับ

คันหูไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ
ภาษาไทยอาหารเกจิอาจารย์ส่วนสูง
เกจิอาจารย์กลัวเขาตอบไม่ถูกอะ

เชิญพี่ติ่งขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เด็กเรียนเก่งไหม

ไม่หมายถึงตอนเด็กพี่ติ่งเรียนเก่งไหม

ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ลูกเราเรียนเก่งเนอะ

เขาเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย
เคยเปิดสมุดพกของลูกดูบ้างไหมครับ

ต้องดูเพราะว่าสมุดพกนั้นครูก็จะรายงานมาว่า
ตอนนี้น้องน้ำหนักเท่านี้ต้องให้น้องทานให้มาก
หรือน้องอายุเท่านี้น้องน่าจะสูงประมาณเท่านี้
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องโต สูงเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร

และตัวเลือกที่สี่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเซนติเมตร
ตอนที่เขาเรียกให้ผม
ผมคิดว่าน่าจะเรียกพระเกจิให้ผม
ที่เห็นคำถามก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับ

พี่ดิ่งตอบตัวเลือกที่สี่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ

ก็คือจะได้เงินรางวัลไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ตอนนี้เงินรางวัลข้อแรกเราเพิ่มเป็นห้าพันบาทไปแล้ว
ติ่งจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วพี่ติ่งจะเลือกให้น้องโตตอบคำถามเรื่องไหนครับ
เหลือเรื่องภาษาไทย

และเรื่องเกจิอาจารย์

ขอเชิญน้องโตขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อยู่ที่บ้านเนี่ยใครเป็นคนทำกับข้าวให้เรากิน

อะไร ไก่ ไก่ทอด
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งราดหน้าหมู
ตัวเลือกที่สองกะเพราไก่ไข่ดาว
ตัวเลือกที่สามยำวุ้นเส้น

ถ้าข้อนี้หนูทำถูกอีกข้อนึงนี่คือได้เงินแสนกลับบ้านแล้วนะ
เรามีส่วนร่วมของครอบครัวด้วยนะลูก
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำพลาดปั๊บเนี่ย

พร้อมไหม?

โตพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนลูก

หนูมั่นใจไหมข้อนี้หนูมั่นใจไหม
ตอบให้ลุงชื่นใจหน่อยลูกมั่นใจไหมลูก

โตจ๋าหนูยังไม่หมดหน้าที่ลูก
ยังเหลืออีกสองคนหนูจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตลูก

ถ้าเลือกพี่ติมแล้วยังเหลืออีกสองเรื่อง
ที่จะให้พี่ติมขึ้นมาตอบลูก
ระหว่างเรื่องภาษาไทยและ เกจิอาจารย์
หนูจะเลือกให้พี่ติมขึ้นมาตอบเรื่องไหนลูก

ขอเชิญน้องไอติมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ล่าสุดนี้ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก
คำถามสำหรับข้อนี้คือ
ภาพต่อไปนี้ หมายถึงคำว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งยม
ตัวเลือกที่สองโยม
ตัวเลือกที่สาม โยมะ
และตัวเลือกที่สี่ ยาโมะ
พอหนูเห็นคำต่อภาษาไทยมันก็

ยักหน้าแล้วงึกแสดงว่ามั่นใจ

ไอติมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งยมครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตให้มากที่สุด

แล้วก็มาลุ้นคำตอบไปพร้อมกันนะครับว่า
ครอบครัวของพี่บัวลอยจากจังหวัดฉะเชิงเซาจะสามารถ
คำถามได้ครบทั้งสี่ข้อหรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพต่อไปนี้หมายถึงคำว่าอะไร